มึงบอกว่าไป มึงออกจากบ้านเลย มึงจะมึงเจอดีแน่ เข้าใจปะ ถ้ามึงบ่ออกนะเดี๋ยวมึงเจอดี

วจนะคือตำรวจก็บอกว่าเอายายยายจะไปหาหมอยายต้องไปโรงพยาบาลไม่ใช่มาโรงพักยาย
เจ็ดสิบแล้วลักษณะเหมือนกังวลกับอะไรบางอย่างคุณตำรวจก็อ้าวไหนๆคุณยายก็ ไม่ยอมไปไหนแล้วเพื่อความสบายใจก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละฮะจับศีรษะคุณยาย

คือทำพิธีไล่ผีให้ผีต้นไหนอยู่ในนั้นออกไปอยู่นี้

ทำพิธีไล่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไล่ผีให้กับคุณยาย
ตามที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่แหละครับ
เพื่อนตำรวจเห็นนะฮะก็ถ่ายแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์

มีรอยยิ้มอารมณ์ขำแล้วก็บางคนก็เป็นห่วงคุณยายด้วยแหละ

คุณผู้ชมนะฮะคือก่อนหน้านี้จริงแล้ว
เคยมีคลิปตำรวจนายนี้เนี่ย ช่วยไล่ผีให้คุณยายไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้มันมีคลิปก่อนหน้านี้
ตำรวจก็บอกว่าโอ้จริงแล้วผมก็ไม่ได้รู้เรื่องของ
คาถาอาคมเวทมนต์อะไรแต่ว่าที่ทำให้เพื่อให้คุณยายสบายใจ
เท่าที่ทำได้เป็นหน้าที่ตำรวจต้องช่วยเหลือประชาชน
ทุกอย่างนะฮะหลังจากนั้นคุณยายก็อู
คุณตำรวจขอบใจมากเลยนะไล่ผีให้ยายนะ
แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายตำรวจก็ไปส่งคุณยายที่บ้าน
แล้วคุณยายก็ยอมนะพอเสร็จพิธีปุ๊บเดินกลับบ้าน

หรือยังล่ะไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์นี้
ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ เว้นแต่จะไม่ทำ ถูกต้อง